ส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นนุ่มเมียนมาคุณผู้ชมฮะ
ขับกระบะนะต้อง ไปส่งไก่โอ้โหบรรทุกไก่มาเต็มคันรถเลย ค่ะ อื
แล้วไปอย่างเร็วคุณผู้ชมฮะ ไม่แน่ใจเป็นอะไร ค่ะ
เกิดเสียหลักหลับในมั้งพุ่งชนรถรวดสามคันเลยฮะ
เจ้าตัวลงมานอนแน่นิ่งไปเลยฮะ
นี่เป็นตอนวินาทีเกิดเหตุนะคุณผู้ชมจะเห็นกระบะเสียหลักชนยับเลย
บนถนนสายแม่สอดท่าสองยางหลักกิโลเมตรที่หนึ่ง
ใกล้กับสามแยกไฟแดงหน้าสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากครับ
คือจุดนี้เป็นถนนสายหลักเข้าตัวอำเภอแม่สอดแล้วก็เป็นย่านการค้าสำคัญด้วยนะ
กระบะคันนี้ไก่เพียบครับไก่มาเต็มคันรถเลยบรรทุกมา
แล้วไปชนรถอีกสามคันเป็นเก๋งหนึ่งคันกระบะอีกสองคัน

คือคนเห็นนะไม่กล้าไปยุ่งเลยเพราะว่าคิดว่าตายแล้ว
คือถ้ายังไม่ตายก็อาจจะบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งคนแถวนั้นไม่กล้าเคลื่อนย้าย

ดูไปเอ๊อาจจะต้องเรียกมาเก็บศพแล้วซะมั้ง
ปรากฏว่าไม่ตายครับ

ฟื้นคืนสติลุกขึ้นมานั่งแบบงงเลย
พอถามเขาว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
นี่คือเขาถามคนอื่นนะถามว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เนี่ยเจ้าหน้าที่ นำตัวส่งตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแม่สอดไปแบบมึนๆงงๆฮะ
ตัวเขาก็งงเจ้าหน้าที่ก็ยังงง
ใช่ฮะเดาว่าอาจจะภาพตัด
ลืมไปเลยว่าตอนชนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายทาซินอูเป็นคนขับรถขนส่งไก่สดครับ

ต้องเร่งขนส่งไก่สดเนี่ยไปส่งลูกค้าช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีน
พอขับมาอย่างเร็วไงคุณผู้ชมรถเสียการควบคุม
พุ่งออกนอกถนนครับก็เลยไปชนรถคันอื่นอีกสามคัน
พนักงานสอบสวนสพแม่สอดจังหวัดตากเดี๋ยวจะเรียกเจ้าของรถทุกคัน
แล้วก็ เนี่ยนายคนนี้ด้วยนะนายทาซินอูเนี่ยมาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
อาจจะต้องชดใช้ค่าเสียหายอีกเยอะเลยนะฮะ อืม